เหมือนคู่นี้ นิวเคลียร์เนี่ยเพชรจ้าเนี่ย โดนอะไรมาต่อมีอะไรไม่รู้ต่ออะไรเยอะแยะแล้วเออนะ คะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว คู่ไหนคู่นี้เหรออ๋อ เออ
ท้ายที่สุดเพชรจ้าก็คุกเข่าขอแต่งงานสาวนิวเคลียร์
ก่อนหน้านี้มีฟังคลิปฟังอะไรกันไปแล้ว ฝั่งเพชรจ้า มาฟังสาวเจ้าน้ำตาอย่างนิวเคลียร์กันบ้างอะไปดู อืม ค่ะ

เป็นคู่รักเล่นใหญ่ปีนี้ ยกให้เลย เออ คือนิวเคลียร์ชอบเอลซ่า มาก
ก็สร้างความประทับใจให้ฝ่ายหญิงมากถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่แล้วล่ะท่ามกลาง
เพื่อนพ้องคนสนิทรวมไปถึงคนในครอบครัวของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ที่อยู่ร่วมกันในบรรยากาศแสนอบอุ่นกันแบบพร้อมหน้า
โดยว่าที่เจ้าสาวเผยว่าเป็นความรู้สึกที่มันดีมากเลยนะ
แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนหนุ่มรุ่นพี่
จะตั้งใจทุ่มเทเนรมิตในสิ่งที่ตัวเองต้องการ

คือผู้หญิงเราชอบมีความมโนลึก

คาดหวังว่าฉันอยากจะแต่งงานแบบเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้

อันนี้ความรู้สึกคุณล้วนๆหรือไม่ คุณรู้ความรู้สึก ไม่นี่นิวเคลียร์ รู้รู้รู้รู้เขารู้เออแล้วก็เพชรจ้า
มั่นใจเขามาตั้งนานแล้วนะคะหลังจากที่ดีกันเขาก็แบบน่ารักเขาดีขึ้น แล้วก็หลังจากเหตุการณ์นี้ก็นี่แหละพ่อของลูก
เขาต้องถอดตั้งนานแล้วล่ะค่ะ หักไปหมดแล้วค่ะ
หนูหักเองเลยค่ะเขาบอกว่าได้เต็มที่

ใช่เขาจ่ายนี่ งานแต่งเขาจ่ายนี่เราเต็มที่
เขาก็ให้เราแพลนทั้งหมดเขาจะตัดปัญหาที่แบบจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันไง

ก็อาจจะเร็วขึ้นตอนแรกว่าปีหน้าใช่ไหมคะก็อาจจะแบบมาต้นปีหน้าหรือไม่ก็ไปปีนี้
เขาก็ให้เราจัดการหมดเลยนี่ก็แบบโอ้ยตื่นเต้นมากเลยอะทำตัวไม่ถูกว่าจะต้อง อะไรจะทำอะไรก่อน
ชอบอะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเธออยากได้อะไรเอามาเลย
บอกมาลิสต์รายการมาเดี๋ยวป๋าจ่ายเอง ป๋าจ่ายเอง
แต่ที่น่าจับตามองมากกว่านั้นคุณผู้ชมค่ะสินสอด

อยากนับอ๋อเขาต้องนับใช่ไหมสินสอดอ๋ออันนั้นวงอย่างอื่นแล้วมั้งเนี่ย

สินสอดเดี๋ยวรอดูกันปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าที่สำคัญแต่งก่อนพี่อุ้มใช่ไหม เออ เออ